บางทีก็คนก็เรียกให้ไปส่งของใช่ไหม

ของที่อยู่ในกล่องนั้นมันคืออะไร

ยาสระผมแต่มันไม่ใช่ทุกร้านที่จะบอก
ใช่ค่ะนี่แหละจะให้ดู
รายเดอร์คนนี้หน่อยค่ะลูกค้าเนี่ยโทรให้มารับของ

แต่ทีนี้ระหว่างทางเจอด่านตรวจ
ตำรวจแกะของดูเลยนะ เออ ลองดูลองดูว่าตอนที่ตำรวจแกะของดูแล้วเจออะไรค่ะ ไม่นะ ไม่นะ อย่าบอกนะ
บอกมาแล้วครับ ดูดูรายชื่อที่ส่งมาดูแล้วเร็วเรียบร้อย ถ่ายเลยถ่ายเลย ห้ามแจ้งเข้าไปก่อนนะน้องนะถ้าแจ้งไปก่อนพี่พาน้องไปด้วยนะ ได้

ครับไม่เกี่ยวก็คือไม่เกี่ยวไม่ว่ากันแต่ว่าอย่าแจ้งมากวน เพียที่บ้านน่าจะของเยอะ เหมือนกันไม่จะยืนจะจะถ่ายรูปกระเป๋าครับ
ตัวมันจับมันทำหอม นุ่ม
อ๋อ

เนี่ยคุณผู้ชมเมื่อกี้คือก็ลุ้นอยู่ตั้งแต่แกะกล่องมาจนถึงเป็นซองเหมือนกับซองขนม

แกะซองขนมอ้าวอ้าวเลยเพราะอะไรข้างในมันก็ไม่ใช่ขนมหรอกมันเป็นยานั่นแหละ
แต่ว่าคนที่เสพยาเขาจะเรียกกันหนม
เออ นี่แหละแล้ว
ที่แบบ รายเดอร์สองคันโดนเหมือนกันหมดเลยคันหน้าตำรวจเรียกตรวจ
แล้วหลังจากนั้นคันที่สองตามไปตำรวจก็เรียกตรวจแล้วก็เป็นยาเสพติดเหมือนกัน
ที่สำคัญรายเดอร์คันแรกกับรายเดอร์คันที่สองเนี่ยนะ คือไอ้ของนั้นอะส่งมาจากบ้านเดียวกัน เจ้าของ อ๋อ

เดียวกันถามรายเดอร์รายเดอร์บอกว่าผมรับงานผ่านแอปครับก็เหมือนกับมีลูกค้านั่นแหละ
กดเรียกให้ไปรับของไปส่งหน่อยมารับจากที่บ้านในซอยเสรีไทยหกสิบสาม
ให้ไปส่งที่วินรถตู้พัทยาเนี่ยค่าจ้างเนี่ยสองร้อย แล้วพอผมรับของเสร็จ
ผมขี่รถมาเนี่ยผมก็มาเจอด่านตำรวจตรวจค้นแบบนี้
เดอร์อีกคนนึงเล่าก็เขาก็เห็นแล้วแหละว่าอีกคนนึงก็กำลังโดนตรวจอยู่
คงจะมีสายข่าวรายงานให้ตำรวจได้ทราบอะค่ะว่า
คุณตำรวจมันมีการส่งยากันนะผ่านทางรายเดอร์นะ

แล้วก็แกะกล่องแกะของออกมาดูข้างในเป็นซองขนมเกาหลี
แล้วก็ซีลอย่างดีเลยคุณผู้ชมครับ
แกะออกมาก็มียาเสพติดปนอยู่อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะคะ
แต่ทีนี้ รายเดอร์คนแรกเขาเจอแบบเดียวกัน
คนสั่งคนเดียวกันบ้านหลังเดียวกัน
ตำรวจเนี่ยนะให้รายเดอร์พาไปที่บ้านหลังนั้น
แล้วได้ยินที่ตำรวจพูดเมื่อกี้ไหมอย่าเพิ่งบอกนะอย่าเพิ่งแจ้ง

พอไปถึงที่บ้านหลังนั้นที่เรียกรายเดอร์ให้มารับของเนี่ยนะ
ตำรวจก็เลยเอาตัวผู้ต้องสงสัยไปสอบ
แต่ตัวรายเดอร์รายเดอร์ก็ยืนยันว่าคุณตำรวจผมไม่รู้เรื่องจริง เฮ้ยแล้ว

ตอนนี้ ตำรวจก็กำลังสอบอยู่กำลังเค้นอยู่
แล้วสิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้ก็ต้องขยายผลต่อด้วยนะคะครับ